นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็
ได้มีการออกมาโพสต์ทางเพจของลุงเนวินนะครับ

เพื่อที่จะไปคว้าทองซีเกมให้ได้นะครับ
โดยมองว่าไม่มีพัฒนาการ
คิดว่าทำแบบนี้เหมือนมือสมัครเล่นนะครับ

คิดได้แค่นี้ก็เลิกฝันไปฟุตบอลโลก

ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะไม่สนับสนุนก็อย่ามาทำลายระบบ

ที่ต้องมีการพัฒนาอย่างเป็นระบบและก็ต่อเนื่อง
การเร่งหลีกอาชีพให้ปิดเร็ว
เพิ่มเกมกลางสัปดาห์ สอง นัดช่วงปิดท้ายฤดูกาล
เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้นักฟุตบอลเจ็บ

ซีเกมมีความหมายกับสมาคมมากถึงขนาดนี้
ไม่สนใจหลีกอาชีพไม่สนใจสโมสร
ซึ่งเป็นรากฐานการพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วหรือ
ถ้าคิดกันได้แค่นี้ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จที่พนมเปญ
แต่ก็เลิกหลอกคนไทยครับให้ฝันถึงฟุตบอลโลกเสียทีนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็มีการประกาศแต่งตั้งโค้ดละอิสระศรีวโร

โดยมีบิ๊กหยิมยุทธนาหยิมการุณอุปนายกสมาคมเป็นผู้จัดการทีม
มีเป้าหมายครับก็คือไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ
โดยในงานแถลงข่าวได้มีการประกาศว่า
โค้ชอ้นรังสรรวิวัชชัยโชคกุญซือของโปรลิสเทโรนะครับ
ก็จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอีกด้วยนะครับ